เรื่องของยาเสพติดเนี่ยโอ้โหมันเยอะจริงนะ
ให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ตำรวจระยองค่ะ
ขับรถไล่ล่าคนร้ายที่ขนยาเสพติดสุดท้ายสิ้นฤทธิ์เพราะว่าถูกยิงเข้าไปที่ยางรถนะคะ
แล้วก็ได้ของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนนึงเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์นะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยองช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพแกลงจับคนขับและผู้โดยสารบนรถเก๋งสีดำคันนั้นนะคะ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากตำรวจสพ
ใช่ค่ะตำรวจใช้ปืนยิงยางสกัดไม่ให้หลบหนีค่ะ
มีคนอยู่ในรถห้าคนมีเด็กด้วยนะคะ
มีเด็กด้วยแต่ในรถมันมีของกลางคือยาบ้าสามสิบเมตรยาไอซ์สองห่อ
น้ำหนักสองกิโลมีปืนสองกระบอกครับ

แต่เด็กนี่คือตำรวจก็บอกว่าก็เข้าใจแหละว่าเป็นเด็กอาจจะไม่รู้เรื่อง

อาจจะรู้เรื่องด้วยกันทั้งคู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ

เห็นคนขับรถที่เป็นตัวการบอก

แต่ถึงเวลาก็แหกด่านก็ถูกไล่จับจนได้